เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เรานำมาใช้เป็นอาหารให้กับสัตว์ป่านะคะ
งานนี้เรียกได้ว่าสัตว์ป่าทั้งหลายนอกจากจะอิ่มท้องแล้ว
หน่วยงานภาคธุรกิจแล้วก็คนที่ให้เองก็ยังอิ่มบุญไปตามๆกันด้วยนะคะ
ผักผลไม้อาหารสดที่เรียกว่าเป็นอาหารส่วนเกินจากภาคธุรกิจ
ถูกนำมาใช้เป็นอาหารสัตว์ป่าซึ่งได้ประโยชน์และได้กุศลไปพร้อมกัน
โครงการอาหารส่วนเกินมีหมุดหมายในการช่วยเหลือสัตว์ป่าและหน่วยงานภาครัฐ
ที่ดูแลชีวิตสัตว์ป่าที่อาจจะมีงบประมาณจำกัด
ประกอบกับจำนวนสัตว์ป่าที่เพิ่มสูงขึ้นยิ่งทำให้การดูแลต้องทั่วถึง
เมื่อเร็วนี้กรมอุทยานจับมือกับบริษัทสยามแมคโค
มูลนิธิสืบนาคสะเทียนร่วมทำโครงการส่งต่ออาหารส่วนเกิน
สัตว์ป่าได้อิ่มท้องต่อชีวิตให้น้อง
และยังเป็นการช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐในการประหยัดงบประมาณไปอีกทางด้วย
การส่งต่ออาหารส่วนเกินให้สัตว์ป่าจะถูกส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า ยี่สิบสาม แห่ง
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าสามแห่งและศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากอีกหนึ่งแห่ง
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด แห่ง หลังจากงบประมาณค่าอาหารและสถานีเพาะเลี้ยง
ถูกตัดลดลงไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผลต่อสถานีเหล่านี้เป็นอย่างมาก
อาทิศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สามเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรี
มีสัตว์ในตระกูลเสือและสัตว์กินเนื้อราวห้าสิบตัว
ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งจังหวัดนครนายกมีลิงมากกว่าหกร้อยตัว
และสัตว์อื่นรวมกันกว่า หนึ่งพัน ตัว
ทำให้เพิ่มค่าอาหารเป็นเท่าตัวและไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นที่มีอีกมาก
เมื่อได้รับการสนับสนุนอาหารส่วนเกินทำให้ลดภาระ
เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่เกิดประโยชน์ทั้งคนทั้งสัตว์
งานนี้สัตว์อิ่มท้องคนก็อิ่มบุญอาหารส่วนเกินไม่เหลือทิ้ง
อิ่มใจไปตามๆกัน
ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะคะกับอาหารส่วนเกินของหน่วยงานภาคธุรกิจ
แล้วก็ส่วนต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการคืนสิ่งดีๆให้กับสิ่งแวดล้อม
อาหารที่เน่าเสียก็ไม่ได้ถูกทิ้ง
และที่สำคัญสัตว์ป่ายังได้อาหารเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ